เรื่องที่มีรถเบ้นสีดำคันหนึ่งก็ขับอยู่บนทางด่วน
แล้วก็มีรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขาจะส่งอ่า
นะฮะปรากฏว่าคันอื่นเขาก็หลบแต่คันนี้ไม่หลบนะฮะ
เมื่อวานท่านก็ดูภาพไปแล้วนี่ฮะเห็นไหมอืม
ก็แช่ขวาอยู่อย่างนี้ไม่หลบซ้ายสักที

นี่ญาติคนป่วยที่อยู่ในรถเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ที่สุดแล้วรถเบ้นสีดำคันนี้ยอมหลบเข้าซ้ายนะฮะ
แต่ระหว่างที่ฉีกเข้าซ้ายเนี่ย
คนขับรถกระจกลงแล้วก็ชูมือแล้วโชว์นิ้วกลาง
อ่า สัญลักษณ์ที่มันไม่ควรจะโชว์ให้กันอะ ค่ะ
เนี่ยฮะมันแฟบหนึ่งไปนะครับ
แล้วก็ลงซ้ายไปเลยลงทางด่วนไปเลยนะครับ
อ่าเป็นทางด่วนช่วงแยกศรีนครินนะครับ โอ้โหคนที่เห็นภาพนี้ก็
คือไม่เข้าใจไง ก็มีข่าวให้เห็นอยู่บ่อย
คือโทษตามกฎหมายเนี่ยมันไม่เยอะหรอกฮะโทษของการ ไม่หลีกทางให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อนเนี่ย
ฝ่าฝืนก็คือมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะแต่ถ้ารถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินคันนั้น
มีคนเจ็บคนป่วยหนักแล้วที่สุดแล้วทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ย
ท่านถูกข้อหาพยายามฆ่าหรือว่าเจตนาฆ่าได้เลยนะฮะอันนี้คือหนัก
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเลนซ้ายแบบรถแน่นหลบไม่ได้นะ
ใช่ก็สามารถเบี่ยงซ้ายได้ก็มีช่องแบบเนี่ยเห็นไหม

ตีรังกาคิด ว่าเอ๊ะคนขับคนนี้มันจะมีเหตุผลอะไรที่ไม่หลบ
ถูกแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่ชูนิ้วกลางไง

ได้นี่ฮะหรือว่าตอนที่เขาไปสอบใบขับขี่เขาอาจจะใช้สมองเยอะ

วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ออกมาบอกแล้วนะฮะ
ออกมาแจ้งแล้วว่าตกลงรถเบ้นสีดำคันนี้เป็นของใครอะไรยังไง

เขาบอกว่าเป็นรถของบริษัท แล้วคนขับเนี่ยเป็นคนขับรถ
เป็นพนักงานขับรถของผู้บริหารก็เลยต้องออกมาแสดงความขอโทษหน่อย
ในฐานะตัวแทนของบริษัท

คนนี้คือคุณกุลวดีธรรมรงธนกิจนะฮะเป็นตัวแทนของบริษัทที่รถเบนส์คันสีดำคันนั้นเป็นของบริษัทเขา
วันนี้นำกระเช้าไปเยี่ยมผู้ป่วยในรถฉุกเฉินคันนั้นที่รถเบนส์ของบริษัทไม่หลีกทางให้
เยี่ยมผู้ป่วยในฐานะตัวแทนของบริษัทแล้วก็กล่าวขอโทษกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าบริษัทขอแสดงความรับผิดชอบและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนที่ขับรถวันนั้น วันนี้ไม่ได้มาด้วย แต่เป็นคนขับรถของบริษัท
ยืนยันว่าเดี๋ยวทางบริษัทจะไปจัดการลงโทษทางวินัยขั้นร้ายแรง
ตอนนี้อยู่ในขั้นการสอบสวนของบริษัท
จะโทษหนักแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางบริษัทที่จะพิจารณาออกมา
รถคันนี้ค่ะมันเป็นรถของบริษัททางบริษัทเราเอง
แล้วก็ต้องแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้
เราก็อยากที่จะมาเยี่ยมแล้วก็มา มาขอโทษด้วยความแบบจริงใจ
ว่าเราดูแลรถไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ด้วย

ต้องดำเนินการให้ ให้ให้ในให้ดีที่สุดนะคะเราก็ยังไม่ได้
เรากำลังอยู่ในขั้นตอนนะคะสอบสวน
ทีนี้เราก็ร้อนใจเพราะมันเป็นข่าว

รีบมาดูทางนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็
ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบในฐานะรถของบริษัท
อันนี้ก็ถูกต้องแล้วฮะนำกระเช้าไป ขอโทษ
แสดงการขอโทษกับผู้ป่วยกับญาติผู้ป่วย
รถของบริษัทไม่หลีกทางรถฉุกเฉินในวันนั้น
ดีที่เขาไม่เป็นอะไรมากเข้ามาถึงโรงพยาบาลศรีราชาอย่างเรียบร้อยปลอดภัย
แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนก็ต้องมีคำถามว่า
แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่ไม่ได้มาไม่มาปรากฏตัวเนี่ย

หรือว่ามีตำแหน่งแห่งหนอะไรกันแน่ในบริษัทนี้
แล้วถ้าเป็นคนขับรถจริงก็แค่คนขับรถแบบนี้

ค่ะแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีเราก็ต้องไล่ออกนะ

บริษัทไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งกรรมการมาสอบวินัยร้ายแรงอะไรก็ได้
เรื่องนี้คุณต้องพาไปมอบตัวให้กับตำรวจ

พาไปส่งตำรวจว่าอ๋อนี่ครับ คุณตำรวจครับคนนี้พนักงานขับรถบริษัทผม
ที่ไม่หลีกทางรถฉุกเฉินมีโทษอะไรดำเนินคดีเลยครับ
อันนี้ คนก็ต้องกังขาว่าเออตกลงแล้วผู้ชายคนนี้คือใคร
ใช่ไหมที่ขับรถไปเนี่ยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
มันก็เป็นความค้างคาใจกันไปนะ
ทีนี้ทางภรรยาของผู้ป่วยในรถพยาบาลนะครับ

ทางฝั่งผู้ป่วยเขาไม่ติดใจนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยทางตัวแทนบริษัทก็มาพูดคุยมาขอโทษแล้ว

เพียงแค่ต้องการให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอุทาหรณ์กับผู้ใช้รถใช้ถนน
ส่วนคนขับรถคนนั้นที่ไม่มาด้วย
ติดใจก็คิดว่าคนขับรถคนนั้นคงจะสำนึกผิดแล้วล่ะ ก็ขอขอบคุณทางตัวแทนบริษัทที่มาเยี่ยมแล้วก็มาดูแลกัน
มันก็ต้องรู้สึกไม่ดีนิดนึงเพราะเราเราห่วงแฟนเรา เพราะแฟนเราก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ ไอ ซี ยู ค่ะ ค่ะแล้วทางเขาได้บอกไหมคะว่าพนักงานของเขาเป็นใครเป็นคนไทยไหมหรือว่า
เขาไม่ได้บอกเขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทแค่นั้น
ก็ รอดูกันต่อกันแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะ
ไม่ว่าคนขับรถคันนี้จะเป็นใครก็แล้วแต่
ส่วนทางคดีทางกฎหมายแล้วจะมีการเอาผิดกันหรือไม่อย่างไร
ก็คงต้องขึ้นอยู่กับทางรถฉุกเฉินแล้วล่ะ
เพราะว่าทางญาติผู้ป่วยเขาไม่ได้ติดใจอะไร
ก็ให้คุณภาคภูมิกลับไปนั่งคิดนอนคิดตีรังกาคิดต่อ

ต้องคิดต่ออีกไม่คิดแล้วได้ไหม ไม่คิดต่อ